ช่วงนี้เราก็จะรายงานความเสียหาย ผลกระทบจากน้ำ ท่วมเยอะซะหน่อยครับอืม
คุณผู้ชมก็ต้องดูจริงนะเพราะว่าถ้าบ้านคุณยังไม่ท่วม
บ้านคุณยังไม่ประสบภัยไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดมีโอกาสต้องเตรียมพร้อม
ดินอุ้มน้ำไม่ไหวดินสไลด์คุณผู้ชมฮะ ดินสไลด์แล้วบ้านที่อยู่ตรงนั้นน่ะ พังฮะ ดูสิ สไลด์ลงมาแบบเนี้ย อืม ครับ โอ้ย โอ้โห
แล้วมันจะมันจะซุดไหลต่อเนื่องไปป่ะเนี่ย
ใช่ฮะนี่คือริมแม่น้ำป่าศักดิ์พื้นที่หมู่เจ็ดบ้านท่าใหญ่อำเภอแก่งคอยสระบุรีครับ
เมื่อวานกลุ่มชาวบ้านพาเจ้าหน้าที่มาดูความเสียหาย
เจ้าหน้าที่มาดูมาดู พบว่าบ้านเรือนพังเสียหายไปสามหลังครับ
ดูสิฮะ รั้วบ้านห้องน้ำโอ่งน้ำแตกพังเสียหายเยอะเลย
ทราบว่าสาเหตุเกิดจากดินใต้พื้นบ้านแต่ละหลังมันอุ้มน้ำไว้นานคุณผู้ชม
แล้วฝนตกหนักต่อเนื่องมันก็เลยเกิดการกัดซ้อครับ
ดินก็สไลด์ซุดตัวลง พวกต้นหมากรากไม้เนี่ยก็ล้มระเนระนาดเลยนะเจ้า
ก็เลยช่วยกันเคลื่อนย้ายเอาออกไปไว้ข้างทางก่อนครับ คุณคำภูลกับคุณวิพัสราเป็นชาวบ้าน
สองคนที่เดือดร้อนเล่าว่าปีนี้นะนักข่าวน้ำในลำน้ำป่าศักดิ์เนี่ยเยอะ
มีปริมาณมากแล้วน้ำท่วมก็ขยายวงกว้าง
จนทำให้ดินสไลด์มันลามมาถึงตัวบ้านเลยแล้วก็เกิดการซุดตัวแบบนี้

อยากให้ช่วยเปลี่ยนทิศทางน้ำด้วย

เบื้องต้นบอกว่าจะเร่งอพยพกลุ่มชาวบ้าน

หลังจากนั้นเดี๋ยวจะหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ฉะนั้นถ้าแฟนข่าวไทยรัฐทีวีคนไหน

อยู่แบบนี้อยู่แถวที่เป็นดินแบบนี้
มันอาจจะเกิดการดินสไลด์ได้